นี่เรื่องของการเดินทางกลับบ้านของพี่น้องประชาชน

แน่นอนว่ากลับมาทุกครั้งก็จะต้องมีของติดไม้ติดมือ
กลับมาอาจจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งต่าง
เพื่อตุนเอาไว้ก่อนที่จะถึงวันหยุดในช่วงต่อไป
เราไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์กันค่ะ รถบขสจอดเทียบท่านำผู้โดยสารที่กลับภูมิลำเนาไปใช้วันหยุดร่วมกับครอบครัวในวันขึ้นปีใหม่ไทย ผู้โดยสารหลายคนหอบเอาความคิดถึงจากบ้านติดตัวมาด้วย
ขนมาเป็นลังใหญ่ๆ บางคนขนมาเป็นกระสอบ ช่วงนี้เป็นหน้ามะม่วง เลยเป็นผลไม้ยอดฮิตที่หลายคนนำติดมือกลับมาด้วยค่ะ
แม้น้ำหนักจะมากซะหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ
อย่างชาวจังหวัดพิจิตรคนนี้ที่บ้านปลูกมะม่วงเอง
หิ้วมะม่วงน้ำดอกไม้กลับมาฝากคนที่กรุงเทพ

อันนี้คือเอาเอาเอามาทำไมถึงเลือกเอามะม่วงมา เอามาฝากหลานจ้ะ

เอามาฝากหลานทานเองแบบว่าซื้อที่นี่มันแพงจ้ะ

ค่ะ ของที่บ้าน มะม่วงนี่ปลูกเองปะคะ ปลูกเอง
ค่ะ มะม่วง ฟ้าลั่นค่ะ
ส่วนพี่คนนี้แบกข้าวสารกระสอบใหญ่มาไกลจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ประเมินด้วยสายตาแล้วน่าจะหลายสิบกิโลกรัม
แต่ที่บ้านปลูกข้าวเองประกอบกับเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนัก
กระสอบนี้จึงเป็นเสบียงชั้นดีสำหรับต่อสู้ชีวิตในเมืองใหญ่
แต่สำหรับบางคนที่สัมภาระเยอะหน่อย
ก็ต้องเรียกใช้บริการจากพี่เจ้าหน้าที่ให้บริการรถเข็นค่ะ
ซึ่งจะมาคอยอยู่ที่จุดลงรถบขศ.
โดยคิดค่าบริการเพียงแค่ครั้งละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
แม้ปีนี้หลายคนยังพึ่งพาบริการรถบขศเหมือนเดิม
แต่คนเดินทางกลับกรุงวันสุดท้ายของวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานปีนี้
บางตาลงไปบ้างเพราะหลายคนทยอยเดินทางกลับมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ผู้โดยสารออกจากกรุงเทพเนี่ยเฉลี่ยแล้วเหมือนล้านกว่าล้านกว่าคนใช่ไหม
เราต้องพยายามหารถเนี่ยสำรองผู้โดยสารกลับมาในช่วง
ตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด จนถึง สิบเก้า เราเผื่อเลย
ที่สิบเก้าเราต้องพยายามไงก็เอาดึงรถของส่วนกลางเนี่ยไปตามสถานีต่างๆด้วย
บริษัทขนส่งหรือบขศประเมินว่า
วันที่ สิบเจ็ด เมษายนจะเป็นวันที่มีคนกลับมากที่สุดถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น คน
แต่พรุ่งนี้ช่วงเช้ามืดจะมีคนหนาแน่น
จุดที่ต้องเตรียมพร้อมคือการระบายปริมาณผู้โดยสารไม่ให้แออัด
และประสานกับแท็กซี่ให้มารับอย่างรวดเร็ว
เพื่อให้เริ่มงานทันกับวันแรกอย่างราบรื่นค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน